คุณผู้ชมอีกหนึ่งความคืบหน้าเราตามให้ก่อนหน้านี้มีสองพี่น้องชาวสุรินทร์นะคะ
เขาออกมาแจ้งความออกมาร้องเรียนขอความเป็นธรรมพร้อมกับคลิปเลยว่า
เขาถูกกาดผับดังนับสิบรุมทำร้ายอาวุธเนี่ยครบมือเลยนะ
มีทั้งปืนทั้งดิ้วกระบองสนับมือขวดโดนทำร้ายรุนแรงจนถึงขั้นโอ้โห
คนพี่เนี่ยนะกรามร้าวส่วนคนน้องเนี่ยดั้งหักนี่นี่คลิปนี้เลย
คลิปนี้คือคลิปที่เขาบอกว่าเนี่ยโดนกาดรุมนะคะ
นายทศพลใจมั่นวัยสามสิบปีกับนายอภิวัตใจมั่นวัยยี่สิบแปดปีค่ะ
บอกว่านี่คือหลักฐานชั้นดีที่แสดงให้เห็นว่ากาดผับนี้
กระทำรุนแรงโอ้โหเมื่อกี้เตะคราวนี้เอากระบองฟาดเห็นไหม
โอ้โหเขาบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้แล้วแหละเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกหนึ่งมีนาคมต่อเนื่องสองมีนาคมค่ะ
เขาบอกเขาไปแจ้งความที่สพเมืองขอนแก่นและเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ขอนแก่น
ปรากฏว่าเราไปลองดูอีกคลิปหนึ่งบ้างอันนี้ให้ดูก่อนอันนี้คือตัวน้องชายที่ดั้งหักอะค่ะ
โอ้โหเนี่ยก็คือบาดเจ็บรุนแรงเขาบอกเขาเจ็บหนักมากนะ
แต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมดูคลิปนี้ดีดีค่ะ
นายพารดาสุโขหนึ่งในกลุ่มกาดที่ถูกกล่าวอ้างว่าไปรุมทำร้ายสองพี่น้องเขาบอกว่า
เอาเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งฟังความข้างเดียวดูคลิปฝั่งผมบ้าง

เล่ามาเป็นฉากเลยนี่นี่คุณผู้ชมเราทำให้ดูแล้วนะ
คือเรื่องของเรื่องมันอยู่ตรงนี้สองพี่น้องเข้ามาดื่มกินที่ร้าน
จังหวะขับรถกลับชายเสื้อดำที่เป็นพี่อยู่เปิดกระจกหลังแล้วด่าผู้ชายเสื้อสีเหลืองที่เขายืนอยู่หน้าร้านด่าด้วยคำหยาบคายอะค่ะ
ชายเสื้อเหลืองเขาก็โกรธเขาก็เลยถือขวดวิ่งไล่ตามไปแล้วก็เอาขวดเนี่ยเครื่องใส่รถจนขวดแตกกระจายเลยนะคะ
แล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บโดนลูกหลงจากขวดที่แตกด้วย
ทีมกาดเห็นแบบนั้นก็พยายามจะเข้าไปห้ามแล้วกลายเป็นว่าสองพี่น้องเนี่ยไม่ยอมฟังแถมมีไม้กอล์ฟไว้ในมือด้วย
จังหวะนั้นฝ่ายชายเสื้อเหลืองที่โดนด่าตอนแรกอะไปตามพวกมาแล้ววิ่งกรูนเข้าไปจะตะลุมบอล ตัวกาดเองก็บอกว่าผมก็หันหลังกลับไปตะโกนห้าม
จังหวะหันหลังนั่นแหละชายเสื้อดำคนพี่อะเตะเข้ากลางหลังผมแล้วก็วิ่งหนีไป พอหันกลับไปเสร็จก็เห็นชายเสื้อดำคนนี้สะดุดล้มลงไปฟาดพื้นเองเขาก็พยายามจะเข้าไปช่วย
กลายเป็นว่าโดนไม้กอล์ฟฟาดเข้าไปที่หน้าจนแผลแตกเย็บไปสามเข็มอีก กาดคนอื่นๆก็เลยเข้ามาช่วยตามคลิป
แล้วก็เลยเห็นเป็นการรุมจับสองพี่น้องคนนี้เพราะว่าก็อาละวาดทำร้ายกาดแล้วก็เหมือนกับไปด่านักเที่ยวคนอื่นที่ที่เขายืนอยู่เฉยๆอะก็ เลยกลายเป็นมีเรื่องกันแบบนั้นอะ ค่ะอ่า
เรื่องนี้เขาบอกว่ารอปภก็ไปขออภัยกลุ่มกาดก็เข้าไปแจ้งความสพเมืองขอนแก่นแล้วเหมือนกันนะคะ
ผู้สื่อข่าวเราไปสอบถามความคืบหน้าคดีกับพันตำรวจเอกปรีชาเก่งสารกิจ ผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นก็บอกว่า เอาแบบนี้แยกก่อน

เรื่องแรกคือกรณีที่กาดแจ้งความดำเนินคดีกับสองพี่น้องที่เข้ามาทำร้ายและใช้ไม้กอล์ฟฟาดหน้าจนได้รับบาดเจ็บ

นายพาราดาสุโขเป็นคนที่ถูก
สองพี่น้องใช้ไม้กอล์ฟฟาดหน้าจนหน้าแตกเย็บสามเข็มนาย
สัญญาทองสง่าแล้วก็นายไกรินชินคำ

ค่ะ เบื้องต้นก็คือแจ้งข้อกล่าวหาไปเรียบร้อยแล้ว
ส่วนสองพี่น้องค่ะพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อกล่าวหาแล้วเหมือนกัน
ตอนนี้ตัวละครสำคัญคือใครรู้ไหมคุณ
ผู้ชายเสื้อสีเหลืองที่โดนด่าคนแรก
วิ่งไปเครื่องขวดใส่แล้วก็เลยเกิดเป็นชุลมุนตะลุมบอลอะไรกันไป
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอตามตัวมาสอบสวนก่อน
ว่าเรื่องราวเนี่ยมันเล่าตรงกันทุกฝ่ายไหม
แล้วเดี๋ยวจัดการให้ว่าจะสรุปผลออกมาว่ายังไง
เรื่องแบบนี้ต้องฟังให้ครบถ้าดูคลิปใดคลิปหนึ่งแล้ว
จะคิดว่าคนนี้รุมทำร้ายคนนี้มันยังไม่ได้เนอะ